ทนไม่ไหวครับสั่งของแล้วพนักงานส่งพัสดุบริษัทชื่อดังเอกชนแห่งหนึ่ง
ไปส่งตอนบ่ายไม่มีคนอยู่เขาโยนเข้าไปแล้วมันก็ไปตกอยู่ในบ่อปลา
คุณผู้ชมดูนะเห็นสีเสื้อแล้วคงจะรู้นะครับเราไม่ขออนุญาตจะเอ่ยชื่อแล้วกัน
ไม่มีคนอยู่แล้วเขาโยนเข้าไปพัสดุกองนี้ไปตกในบ่อปลา
สิ่งที่เขาทำต่อคืออะไรปีนรั้วปีนประตูบ้านไปหยิบกล่องที่มันตกน้ำในบ่อป่า
แล้วก็ทำทีเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือเอากล่องนั้นสะบัดน้ำ
ก็วางไว้ที่ขอบบ่อนะฮะนี่นี่ด้วยความที่ตัวเองอะ
โยนเข้าไปแล้วมันตกน้ำไงสะบัดสะบัดสะบัด
เดี๋ยวหลุดมือนะเดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวหลุดมือนะครับ
แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ขอบบ่อนี่เนี่ยกระเด็นไปอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยข้างในเป็นอะไร เนาะ แล้ว เจ้าของเขาเห็นเขาบอกว่าเฮ้ย
ทำไมทำกับของแบบนี้แล้วถ้าเออคือข้างในมันเป็นของ
เรายังไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรแต่ถ้าเกิดมันเป็นของที่มัน
มันแตกได้ หรือว่าเปียกน้ำไม่ได้อะ เออมันก็จะ เนี่ย
แล้วปีนออกไปเนี่ยครับเธอถามว่าความปลอดภัยอยู่ที่ไหน
เหนือจากความปลอดภัยในตัวเจ้าของบ้านแล้วแล้วความปลอดภัยในของที่มันอยู่ในกล่องเนี่ย
มันอยู่ที่ไหน เออเขาบอกว่าทำไมทำแบบนี้ มักง่ายอะ
เราเห็นเห็นชัดเจนทุกอย่างมันเล่าด้วยภาพไปหมดแล้วนะครับ
ผู้หญิงผู้เสียหายเป็นเจ้าของสินค้าอันนั้นที่มาส่งแล้วก็เจ้าของคลิปเจ้าของบ้านเนี่ย
เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เขียนยาวเหยียดเลย ใจความสรุปได้ประมาณนึงว่า นี่ไง
คือวันเสาร์เนี่ยนะพัสดุมาส่งตอนสักสามโมงตอนนั้นไม่มีคนอยู่
แล้วก็กลับไปออกแบบชิวไปนะฮะลูกค้าสาวก็โพสต์ภาพของที่มันได้มาที่มันเปียกเสียหาย
ตั้งคำถามว่านี่เห็นไหมมันขาดมันเปียก
เขาบอกว่ามันโยนเข้ามาแบบนี้มันก็ไม่สมควรแล้ว
ยิ่งปีนเข้ามาอีกแล้วถามว่าความปลอดภัยของลูกค้าอยู่ที่ไหนนะฮะ
หลังโพสต์คลิปนี้ไปหัวหน้าสาขาขนส่งชื่อดังอันนี้ก็โทรมา
ขอโทษแล้วขอให้เธอลบคลิปแต่เธอไม่ลบ
เพราะเธอบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง
นะเธอไม่ได้เอาเรื่องที่ไม่จริงมาโพสต์นะ
แล้วต้องการจะเตือนคนที่ใช้บริการขนส่งต้องระวัง
และผู้ที่เป็นผู้ส่งเองก็ต้องระวังด้วย
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับผู้ที่เสียหายจากเรื่องของการส่งของนะครับ
ต้นสังกัดของพนักงานคนนี้ต้องจัดการหน่อยนะ
อบรมหน่อยนะ อบรมหน่อยนะหรือต้องต้องลงโทษอะ
ส่งอะไรต่างเป็นยุคของท่านคนอื่นเขาตกงานท่านมีงาน
แล้วก็เรื่องของการซื้อของออนไลน์ก็ต้องใช้บริษัทของท่านเหล่านี้
ทำไม่ดีให้คนติดครับ โอกาสของ ท่านมาแล้วนะฮะ ใช่ ค่ะ ค่ะ